คุณหญิงพรทิพย์เนี่ยเขาได้โพสต์ ข้อความ
แล้วก็มีการใช้รูปของเราในข้อความนั้นด้วย
พูดว่ามันผิดกับธรรมเนียมปฏิบัติเป็นชุดไว้ทุกข์หรือไม่
อันนี้อยากจะแสดงความเห็นว่าไงบ้าง
ก็แปลกใจนะคะว่าคุณหญิงพรทิพย์
ทำไมถึงเข้าใจว่าชุดนี้ไม่ใช่สีขาวดำนะคะ

เนื่องจากการปรับค่าจอหรือกล้องหรืออะไรต่างๆไม่เหมือนกัน
มันอาจจะเพี้ยนไปเป็นสีน้ำเงินสีกรมท่าได้
แต่ว่าเมื่อเช้านี้คุณหญิงพรทิพย์เองได้เจอดิฉันที่ห้องอาหาร
แล้วก็ต้องเห็นอยู่ชัดเจนนะคะว่าชุดนี้เป็นสีขาวดำ
ก็เลยแปลกใจนิดหน่อยว่าทำไมถึงเกิดความเข้าใจผิดนี้ขึ้น
แต่ว่าความเข้าใจผิดก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วยังไงช่อก็ยืนยันว่า
ชุดนี้เป็นชุดที่ถูกต้องเหมาะสมเป็นสีขาวดำ

โดยเฉพาะเป็นวันที่เป็นวาระสำคัญมาก

ก็คือคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งนายก
เราไม่มีนายกมาจากการเลือกตั้ง ห้า ปีแล้วนะคะ
สิ่งที่ควรจะไปให้ความสำคัญคือสาระสำคัญตรงนั้นมากกว่า
ในเรื่องของการแต่งกายแน่นอนกาลเทศะเป็นสิ่งที่จำเป็น
โดยเฉพาะในสถานที่ทรงเกียรติอย่างรัฐสภา
แต่ว่าในเมื่อเรายืนยันแล้วว่านี่คือชุดที่ถูกต้องตามกาลเทศะแล้ว
เป็นชุดสูทแล้วก็เป็นสีขาวดำมีความเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะแล้วก็
ละเอียดตรงนี้ส่วนคุณหญิงจะเข้าใจว่าอย่างไรก็คงเป็นสิทธิ์ของท่าน